เหมาะมาก ผสมพันธุ์เฮ้ย ผมไม่ได้พูดทะลึ่งนะ ที่จะ
อะไร นกกาบบัวมันถึงพฤติกรรมของมันที่จะ
ผสมพันธุ์ขยายพันธุ์ไงเออพวกคุณทำไมสะดุ้งตกใจ
ตกใจยันช่างภาพเลยอะงั้นพาไปที่จังหวัดขอนแก่น
เพราะว่าสวนสัตว์ขอนแก่นเขาเตรียมจัดให้เจ้านกตัวนี้ล่ะครับ
คุณผู้ชมอย่าคิดลึกดูไปดูไป คือช่วงนี้มันเป็นฤดูผสมพันธุ์
ที่สวนสัตว์ขอนแก่นฮะเขาสร้างนี่เจ้าหน้าที่เขาสร้าง
รังรักให้นกกาบบัว

เพื่อเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมของมันตามธรรมชาติด้วยนะครับ
เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าพฤติกรรมของเจ้านกกาบบัวเนี่ย
จะมีการจับคู่สร้างรังวางไข่สองช่วง
ช่วงแรกจะเริ่มสร้างรังในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม
ช่วงที่สองจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายน
เพื่อหาคู่ผสมพันธุ์โดยจะไข่เนี่ยครั้งละ สองถึงหก ฟองเท่านั้นเอง
แล้วจะใช้เวลาในการกกไข่ก่อนจะฟักเป็นตัวประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบเอ็ด วันพูดง่ายๆ
สักเดือนหนึ่งใช้เวลาอยู่นะครับ
ทางผู้อำนวยการสวนสัตว์ขอนแก่นคุณทิภาวดีกิติคุณ

ท่านก็บอกอย่างนี้นะบอกว่า
นกกาบบัวเนี่ยเป็นนกที่มีลักษณะสวยงาม

ปัจจุบันสวนสัตว์ขอนแก่นมีนกกาบบัวทั้งหมดเก้าสิบ

ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันเกือบจะร้อยตัวนะครับ
และช่วงนี้มันอยู่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ไง
เจ้าหน้าที่ก็เตรียมกิ่งไม้ทำรังให้กับเจ้านกกาบบัว

จะได้แบบว่าคุยกันเข้าใจ
นี่พี่สร้างรังให้แล้วนะจ๊ะน้องจ๋า

รังของพี่ใหญ่โตโออาพอจะมาสร้างรังด้วยกันได้ไหมจ๊ะ

ได้เลยค่ะพี่รังของพี่ช่างหน้าอยู่มีสามห้องนอนสี่ห้องน้ำ
และสามารถจอดรถได้ถึงสองสามคัน

เดี๋ยวพี่จะเจาะเป็นภูลวิลล่าเอาไว้ให้
เป็นไงและสุดท้ายก็ตกลงปงใจแต่งงาน

โน่นน่ะนกเขาขู่จู
จุกู
นกกาบบัวค่ะ นกเขาซะแล้วค่ะ
พูดถึงก็เป็นการขยายพันธุ์ให้กับเจ้านกแบบนี้นะครับ
คนที่เข้ามาเยี่ยมชมที่สวนสัตว์แห่งนี้เขาก็ชอบด้วย
ได้เห็นนกแบบนี้ก็เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยว
แล้วก็คนที่มาเยี่ยมชมเด็กน้องหนูได้เรียนรู้ถึงพฤติกรรมของสัตว์ด้วยนะครับ
ได้ไปสวนสัตว์เนาะก็เรียนรู้เรื่องราวของสัตว์กันไปด้วยนะ
อย่างที่บอกช่วงนี้เป็นฤดูนะผสมพันธุ์ของสัตว์แหละนะคะ